ในอดีตเป็นแหล่งซื้อขายวัวควายกัน
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกาดที่ซื้อขายของทั่วไปนะฮะ
แล้วก็แม่ค้าพ่อค้าบางลายเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่กาดตั้งห้าสิบกว่าปีแล้วครับ
ฟังภาษาเมืองบ้างนะเจ้า
เจ้าได้คำเดียว
โดยตลาดนัดบ้านเวียงตลาดนัดโบราณ

ที่ตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับ
ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่ากาติ๊ด

มีพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่นะครับ
ปกคลุมด้วยต้นฉำฉากว่า สี่สิบ ต้น
บรรยากาศก็เลยร่มรื่นร่มเย็นนะฮะ
แต่ก่อนเนี่ยเป็นตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนวัวควายกันนะครับ
แต่ปัจจุบันก็มีสินค้าหลากหลาย
ของกินของใช้หมากพลูยาเส้น

ตลอดจนพืชผักอาหารพื้นเมือง
เครื่องมือทำการเกษตรเสื้อผ้าเครื่องจักษาน

ก็มีมาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี

ไม่ได้เป็นเพียงตลาดนัดทั่วไปที่มีการซื้อขายเพียงอย่างเดียวนะครับ

เรื่องเล่าวิถีชีวิตของคนพื้นเมืองมาตั้งกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตลาดนี้มีอดีตนะครับ

ก็ยังคงอนุรักษ์เรื่องของสภาพตลาดที่เป็นแบบกาดโบราณ
ดูลักษณะโดยรวมแล้วดูว่ายังเป็นลักษณะของตลาดโบราณ
ใช่นะครับเปิดแผงขายมีหลังคาใบจากมุงจากอะไรแบบนี้นะ
เป็นการโบราณแท้เลยนะของชาวลำปูนเขา
สินค้าก็ดูเป็นสินค้าที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ